คุณผู้ชมค่ะห่างกันก็เพียงร่างกายแต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกัน ต้องขนาดนี้เลยคะ
ก็เป็น ผู้หญิงคน

เอาพูดกันตรงสมัยก่อนชีวิตสาวสองชีวิตกระเทยมันลันทดนะพี่แจ๊ค จริง
เพลงนี้เพลงต้องสู้ของแม่เจินเจินเขาบอกไว้แต่

สาวสองมีบทบาทมากมายในสังคมรวมไปถึงเป็นไอดอลให้กับน้องสาวด้วยนะคะ
นี่น้องระดาอาสยามสาวแท้นะจ๊ะไม่ใช่สาวสอง
แต่น้องบอกเลยว่าไอดอลของหนูเนี่ยบอกเลยว่าชอบพี่แม่สาวสองหลายต่อหลายคนเลยนะคะ
โดยเฉพาะพี่ทงทงมกจกเนี่ยขวัญใจระดาเลย
ลาดาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าเคยเล่นละครเรื่องเดียวกันกับพี่ทงทง
แล้วพี่แกตลกมากเอเนอร์จี้ความน่ารักเนี่ยได้มาเต็มเลย
ประกอบกับน้องลาดาเองเนี่ยมีเพื่อนสนิทเป็นสาวสองเยอะแยะมากมาย

หนูนะแม่มีสาวสองเป็นไอดอลค่ะ

บางคนคืออย่างพวกพี่พี่อยากเป็นผู้หญิงใช่ไหม

หนูชอบหนูความชอบความจอย

อย่างนี้ ในตึกก็บอกเออสนุกว่ะ

เอ็นดูพี่แจ๊